ปัญหาคลาสสิก เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านท่อดัง ค่ะ อืม ค่ะ
คงได้ยินบ่อยคงได้ยินทุกวันเป็นสาวธอมบอยอายุสิบหกปีฮะ
เธอถูกต่อยเนี่ยเนี่ยครับโอ้โหเลือดกบปากเป็นอย่างนี้นี่เอง
ผู้ผู้ก่อเหตุเขาบอกเนี่ยทำลูกเขาตื่น
โอ้โหนี่แหละครับเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้โพสต์ภาพ
สาวธอมบอยอายุสิบหกปีฮะถูกต่อยขากันไกลหักอย่างที่ผมนำเรียนไป
โดยน้องเนยผู้เสียหายเล่าบอกว่าไม่รู้จักด้วย
ใครก็ไม่รู้ตอนนั้นเธอจะขี่มอเตอร์ไซค์แต่งออกไปซื้อของ
พอผ่านหน้าบ้านผู้ก่อเหตุเสียงเครื่องมันดัง
ชายผู้ก่อเหตุวิ่งออกมาต่อยทันทีแต่หมัดแรกวืดหมัดสองโดนเต็ม
แล้วยังตามไปต่อยบัตรสามต่อที่หน้าบ้านของน้องอีก
สรุปฟันหักสามซี่ขากันไกลหัก
ถึงขั้นต้องไปผ่าตัดเลยนะครับเหตุเกิดที่
หมู่บ้านแห่งหนึ่งในตะบนคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนี่
นี่หมู่บ้านนี้ ทีมข่าวไปสอบถามญาติแล้วก็เพื่อนของคนเจ็บ
ก็ยอมรับว่าก็ท่อมอเตอร์ไซค์ดังจริงนั่นแหละนะแต่ก็ไม่น่าจะทำร้าย
กันขนาดนี้พูดกันดีดีได้ไหมอะ ค่ะปกติแต่คือฝั่งนั้นอยู่ดี
ผู้ก่อเหตุเนี่ยโดนโซเชียลมีเดียถล่มยับเลยนะบอกเอ้ยไม่แมนว่ะ
บางคนบอกถึงน้องคนเจ็บเขาจะเป็นสาวธอมบอย
แต่เขาก็เป็นผู้หญิงไงไม่น่าจะใช้ความรุนแรง
กับผู้หญิงแบบนี้แต่พอเจอแบบนี้
ผู้ชายคนก่อเหตุกับเพื่อนบ้านหมู่บ้านเดียวกันออกมาโต้เลยฮะ
โอ้โหเขาบอกว่าเรื่องนี้คดีจะพลิกได้
เพราะว่าชายคนก่อเหตุให้ข้อมูลบอกว่าจะไม่ให้ขึ้นได้ไงอะพี่
นะคนเจ็บชอบเบิ้ลเครื่องเสียงดังเหลือเกิน
เขารำคาญกันทั้งหมู่บ้านที่สำคัญลูกเขายังเล็ก
ได้ยินเสียงเครื่องทีไรร้องไห้จ้าทุกที ฝั่งชาวบ้านก็เสียงแตก
บางคนบอกโอ๊ยเขาเอือมกันทั้งนั้นแต่ไม่มีใครอยากพูด
เจอแบบนี้เข้าไปก็ดีแล้วผมไม่ได้พูดนะ
นี่เป็นข่าวมาจากหมู่บ้านนี้นะส่วนบางคนเนี่ยเขาบอกก็เฉย
เห็นน้องเขาขี่ปกติไม่ได้เบิ้ลเครื่องใส่ใครนี่
ทีมข่าวไปสอบถามแฟนของผู้ก่อเหตุผู้ก่อเหตุนะ
เล่าบอกว่าวันนั้นเธอไปฉีดวัคซีนมาลูกอายุสองขวบนอนอยู่ในรถ
จังหวะที่เธอจะอุ้มเข้าบ้านคนเจ็บขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้าน
เสียงดังนะลูกตกใจร้องไห้แฟนไม่ทนแล้วนะฮะ
คือแฟนก็ไม่ได้ต่อยหลายครั้งอะไรนะเนี่ยมาตรวจสอบกล้องวงจรปิดได้

ที่สำคัญถ้าไม่ได้ผิดหนีทำไมติดต่อก็ไม่ได้จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ตำรวจสภคลองหลวงระบุว่าหลังจากได้รับแจ้งความนะครับ
ขณะนี้ตำรวจได้จัดชุดสืบสวนนะครับนำตัวผู้ก่อเหตุ
จะมาสอบสวนเรื่องราวดังกล่าวแล้วนะฮะ